เดี๋ยวจะพาไปดูเรื่องราวของการเสริมสร้างอาชีพกันหน่อยดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
เรื่องงานหัฐกรรมงานฝีมือของคนไทยเนี่ย
เก่งไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยนะคะโดยเฉพาะ
มาศึกษาดูงานกันเลยนะคุณผู้ชมเราจะพาไปดูผ้ามัดย้อมสีมายา
ของดีของจังหวัดยะลาค่ะ ผ้ามัดย้อมสีมายาเนี่ยนะคุณผู้ชม นี่กลุ่มสีมายา
เป็นการนำเอาดินมายามาทำเป็นสีย้อมผ้าสร้างเป็นลวดลายมัดย้อมค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นความพิเศษแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์เอกลักษณ์ประจำท้องถิ่นของชาวยะลาเลย
โดยทางกลุ่มผลิตผ้ามัดย้อมศรีมายาวิทยาลัยชุมชนยาลา
เขาผลิตผลิตภัณฑ์แบบนี้ออกมาหลากหลายไม่ว่าจะเป็นพวกผ้าคลุมไหล่
เครื่องแต่งกายนะคะมีพวกกระโปรงกระเป๋าเสื้อผ้าอะไรแบบนี้เยอะมาก
จนมีชื่อเสียงด่งดังไปไกลถึงมาเลเซียเลย
ก็เลยมีผู้บริหารจากวิทยาลัยชุมชนบาลิ่งรัฐเคด้าประเทศมาเลเซีย
เดินทางมาศึกษาดูงานกันถึงวิทยาลัยชุมชนยะลาเลยคุณ
แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นเพื่อที่จะพัฒนาหลักสูตรวิชาชีพนี้ต่อไปด้วย

ทางคณะอาจารย์ค่ะก็ให้การต้อนรับแล้วก็นำคณะของที่รัฐเคด้าเนี่ยนะไปดูงาน
โดยเฉพาะการผลิตผ้ามัดย้อมกลุ่มศรีมายาแบบนี้
ที่บ้านหน้าถ้ำหมู่ที่หนึ่งตำบลหน้าถ้ำยะลานะคะ
ซึ่งคณะผู้บริหารจากมาเลเซียเขาบอกว่าเขามีความสนใจผ้ามัดย้อมสีมายามาก
เพราะว่าอยากจะนำไปออกแบบตัดเย็บเป็นเครื่องแต่งกายสตรี
ตามแฟชั่นในสมัยใหม่ด้วย
ซึ่งทางคณะผู้บริหารจากมาเลเซียก็จะนำผ้ามัดย้อมนี้ไปผลิตนั่นเอง
เพื่อไปผลิตเป็นเครื่องแต่งกายขายในมาเลเซียต่อไป

ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภูมิปัญญาพื้นบ้านของไทยที่น่าสนับสนุนอย่างมาก
และก็น่ายกย่องทั้งในเรื่องของฝีมือแล้วก็ความตั้งใจอนุรักษ์ภูมิปัญญาดีแบบนี้เอาไว้นะคะ
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมทางบ้านที่ดูอยู่สนใจอยากจะสั่งซื้อผ้ามัดย้อมสีมายาแบบนี้
ก็สามารถโทรไปสอบถามได้ที่วิทยาลัยชุมชนยะลา
หมายเลขโทรศัพท์เราขึ้นให้ด้านล่างนะ ศูนย์ เจ็ด สาม สอง หนึ่ง หก หก สี่ หก นะคะ
หรือว่าเฟซบุ๊ควิทยาลัยชุมชนยะลาค่ะเข้าไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะคะ
เป็นการช่วยกันสืบสารภูมิปัญญาชาวบ้านแล้วก็ส่งเสริมอาชีพให้กับชาวบ้านกลุ่มแม่บ้านด้วย
โอ้โหเรียกว่าดังไกลไปจนถึงประเทศเพื่อนบ้านเราอย่างมาเลเซียเลยนะ
สินค้าไทยเศรษฐกิจบ้านเราก็จะดีขึ้นด้วยแล้ว สีผ้าสวยมากๆ ถูกต้อง
เป็นดินไงเป็นสีจากดินมายาที่เขาใช้เขียนผนังถ้ำ
นี่ไงโอ้โหเห็นแล้วนะน่าสนใจใครที่สนใจก็โทรไปได้นะครับ
หมายเลขโทรศัพท์เราขึ้นให้แล้วเมื่อสักครู่แล้วตอนนี้เราเอาลงแล้วนะฮะ
ถูกต้องเป็นสีธรรมชาติไม่มีสารเคมีแน่